พระเสด็จจากสรวงเพื่อปวงราษฎร์ คุ้มครองชาติบำรุงชนพ้นทุกข์เข็ญ
เจ็ดสิบปีรัชสมัยไทยร่มเย็น ดังเดือนเพ็ญอบอุ่นหล้ายามราตรี
พระเสด็จกลับสู่สวงล่วงลับแล้ว ร่มโพแก้วนิราศร้างห่างถิ่นที่
ข้าพระบาทโศกอาดูรพูนทวี พระภูมิสถิตในดวงใจนิรันดร์
ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหาร
และพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัท โพลีพลัส เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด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
ทอล์กทะลุดาวเทปนี้ได้บันทึกไว้ล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ สิบสอง กันยายน
ก่อนจะเกิดเรื่องราวที่กำลังเป็นข่าวดังอยู่ในขณะนี้

กับรายการทอล์กทะลุดาวในคืนวันพฤหัสบดีแบบนี้

ต้องบอกว่าผู้ชายเห็นเป็นอันต้องเห็น

ไม่ว่าจะขยับตัวไปทางไหนก็เป็นข่าวหมดเลยโดยเฉพาะ
สุดซื้อบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ในราคา

ว่าในพื้นดวงคนลักษณะอย่างนี้มันเป็นยังไง

กว่าที่เขาจะมีวันนี้ตัวเองอาจจะมีโอกาสเห็นนาง

ตอนนางเข้ามา นางเข้าวงการมาใหม่

เวลาเข้างานปุ๊บยามไม่ให้จอดรถ

แล้วพ่อต้องขับรถกระบะไปส่งที่งาน

ก็ไม่ใช่คนที่จะมาร่วมดารา
แต่วันนี้ผ่านไปเวลาผ่านไป

ปูพรมแดงไว้รอเลยให้นางเดินเข้าไป
และกำลังจะเป็นว่าที่เจ้าสาว

นิวเคลียร์อยู่นะ อันนี้นิวเคลียร์ช่วยกันค่ะบ้านหลังนี้ห้าสิบ

อันนี้แหละ อยู่ด้วยกันหมดเลยค่ะทั้งสองทั้งครอบครัว
อันนี้บ้านห้าสิบล้านอยู่ด้วยกันครบหมดเลย

แต่ก่อนที่จะเป็นดารา

หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคยคิดบ้างไหมว่าตัวเองจะมีโอกาส
ซื้อบ้านหลังละห้าสิบล้านเขาบอกเมื่อก่อนเนี่ยจะเข้างานแต่ละทีแต่งตัวสวย
ใช่ เพราะว่าใส่เพราะว่านั่งรถกระบะ ยามยังไม่ให้จอดรถ เลย
รถกระบะที่แบบรถกระบะไว้ส่งของอะค่ะที่ บ้านเมื่อก่อนขาย ของชำ เขา คงคิดว่าเอ๊ะดาราที่ไหนจะมานั่งรถกระบะไง เออ จำเหตุการณ์วันนั้น
พอน่าจะเป็นครั้งแรกๆที่จะมาเล่าในรายการ ซึ่งอุ้มเขาพูดเสมอว่าวันนี้เขารวยได้ ใช่ค่ะ
ทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเฮ้ยเป็น ดาราเป็นนางเอกหนังอะไร อย่างเงี้ย แต่ วันนี้ไม่มีคำนินทานั้นอีก แล้ว ต้องบอกว่าบ้านหลังราคา ห้าสิบ ล้าน และอีกไม่ถึงปีหน้าต้นปี จะคุยเรื่องแต่งงานกันด้วย ดูดวงเรื่องแต่งงานด้วยนะจ๊ะ มีจริง
และจากบ้านหลังละห้าสิบล้านโปรเจกต์ใหม่ของนางเนี่ย

เดี๋ยวต้องดูแล้วก็ทอล์กให้ทะลุทะลวง
ถึงดวงดาวช่วงหน้าสักครู่ค่ะ

หาคู่เป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่าย
เจอแล้วสิ
รุปว่ามีข่าวว่ามั่นหมายถึงว่าหนูทั้งคู่

ราศีสิงศ์เนี่ยมีราหูโคจรทัพชะตาเกิด

แปลว่าเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนรูปแบบ
เปลี่ยนหุ้นส่วนเปลี่ยนคู่